คุณผู้ชมครับจับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันในวันนี้
ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนละอุในช่วงฤดูแรงแบบนี้
ภัยจากไฟป่านั้นถือว่าเป็นภัยที่เกิดขึ้นทุกปีนะครับ
และต้นเหตุสำคัญเกิดจากน้ำมือมนุษย์แบบนี้แหละครับ
และเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ยากที่จะดับอนุภาพแห่งอัคคี
พร้อมที่จะเผาผลาญทุกสิ่งที่ขวางหน้า
โดยเฉพาะสามไฟป่าภัยร้ายที่โลกกลัว
ไฟป่าชนิดแรกนั้นเป็นไฟใต้ผิวดิน
ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในบริเวณป่าพรุ
ซึ่งไฟแบบนี้เองเกิดจากการเผาไหม้ของสารอินซีวัตถุ
ที่ทับถมกันอยู่ใต้ผิวดินของเรานี่แหละครับ

เมื่อเกิดขึ้นแต่ละครั้งนั้นจะสังเกตได้ยากนะครับ
เพราะว่ามีอัตราการลุกลามค่อนข้างช้าเลยทีเดียว
ที่สำคัญไม่มีเปลวเพลิงปรากฏให้เห็นควันก็น้อยด้วย

ทำให้ทุกครั้งเมื่อเกิดไฟป่าแบบนี้

และสามารถที่จะทำลายพื้นที่ป่าเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
โดยไฟป่าชนิดนี้จะไปทำลายรากต้นไม้ครับ
ทำให้ต้นไม้ยืนต้นตายนะครับ
ไฟป่าชนิดต่อไปเป็นไฟป่าเรือนยอดครับ
เกิดจากการลุกไหม้บริเวณยอดต้นไม้
และสามารถที่จะลุกลามจากอีกต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่ง
โดยมีไฟผิวดินเป็นสื่อกลางนี่แหละครับ
ส่วนมากไฟป่าแบบนี้เองจะพบในป่าสนของต่างประเทศนะครับ
โดยความน่ากลัวของไฟป่าชนิดนี้ก็คือ
มีอัตราการลุกลามอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ
ดังนั้นทุกครั้งที่เกิดไฟป่าแบบนี้เกิดขึ้น
จึงทำให้ต้องมีนักดับเพลิงที่เข้าไปสยบเพลิงเหล่านี้

เพราะนอกจากการเผาไหม้อย่างรวดเร็วแล้ว
ไฟป่าชนิดนี้ยังมีเปลวเพลิงที่สูงตั้งแต่สิบไปจนถึงห้าสิบเมตรเลยทีเดียวครับ
ส่วนไฟป่าชนิดสุดท้ายนั้นเป็นไฟป่าผิวดินนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้ใบไม้ย่าแห้งครับ
ไฟป่าชนิดนี้พบทั่วทุกมุมโลกครับ
แน่นอนเมืองไทยของเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
โดยเปลวเพลิงจะมีความสูงตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ไปจนถึง หก เมตร
ส่วนมากก็จะพบในบริเวณป่าเต็งรังครับ
สาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้เกิดไฟไหม้ป่านั้น

เผาเศษวัสดุทางการเกษตรเหลือใช้
ไม่ว่าจะเป็นฟางข้าวสังข้าวโพดจากที่เห็นนี่แหละครับ
อกจากนี้การเผาหาของป่ารวมไปถึงการล่าสัตว์นะครับ
แล้วก็การเผาเพื่อที่จะขยายพื้นที่ทางการเกษตรในฤดูการถัดไป
ถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการลุกลามของไฟป่ามากยิ่งขึ้นนะครับ
ที่สำคัญครับพบข้อมูลแล้วก็สถิติที่น่าตกใจนะครับว่า
บริเวณที่มีการเผามากที่สุดเนี่ยนะครับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นที่ป่าครับ
ส่วนอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นพื้นที่นอกเขตป่าครับ

เกิดไฟป่าก็จะมีวงกว้างแล้วก็รุนแรงกว่าช่วงกลางคืนครับ
โดยเฉพาะป่าย่าคาแล้วก็ป่าเต็งรังครับ
ดังนั้นจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับจึงถือว่าเป็นจุดที่ยากต่อการดับไฟครับ
และยิ่งถ้าหากมีกระแสลมพัดมา แรงมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้ไฟเหล่านี้ลุกลามเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่องครับ
คุณผู้ชมครับจุดที่ผมหนีไฟป่าอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับ
มีความเร็วลมประมาณ สิบสอง จนถึง สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ตอนนี้ไฟกำลังลามจากตีนเขาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ
และการลามของไฟป่าที่รุนแรงที่สุดก็คือลามจากล่าง
ขึ้นไปอย่างด้านบนเหมือนกับที่ปรากฏอยู่ตอนนี้แหละครับ
และที่สำคัญครับความสูงของไฟป่านั้นก็ขึ้นอยู่กับเชื้อเพลิง

คุณผู้ชมครับตอนนี้เริ่มชักจะไม่ดีแล้วนะครับ
เพราะว่าไฟป่าอบล้อมเราไว้หมดแล้วครับ

สิ่งหนึ่งก็คือห้ามวิ่งขึ้นด้านบนเด็ดขาดนะครับ
เพราะว่ายิ่งขึ้นยิ่งต้องใช้แรงเยอะนะครับ
คุณอาจจะสำลักควันแล้วก็หมดสติลงได้
หรือไม่เช่นนั้นอาจจะโดนไฟคลอกตายนะครับ
ทางเดียวที่รอดก็คือวิ่งสวนไฟป่าครับ
โดยใช้ผ้าที่พกติดตัวมาแบบนี้

แล้วก็ ปิดจมูกครับ

ในจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ